เช้ามาหลายคนก็อาจจะต้องการกำลังใจ

ความสำเร็จอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่ไหนนะคะ

ฉันเชื่อว่าหลายคนเป็นเมื่อเช้าดิฉันก็เป็นค่ะ

เออถูกเป็นกลวิธีหรือว่าเป็นความผิดพลาดไม่แน่ใจ
เพราะว่าเวลาเราสแกนนิ้วคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยน่าจะเข้าใจนะคะ
สแกนนิ้วไม่ผ่านเครื่องมันก็จะบอกเลยว่าลองอีกครั้งนะคะ
ลองใหม่อีกครั้งค่ะก็ว่ากันไป
ถ้ามองในแง่ดีมันก็เหมือนเป็นการให้กำลังใจเหมือนกัน

ถ้ามองอีกแง่หนึ่งคืออะไรรู้ไหม

คือเราล้างมือบ่อยเกินไปจนลายนิ้วมือเราหายเหรอ สแกนไม่ติดแล้วโอ้ย
หรือว่าคุณใช้นิ้วถูบ่อย คุณเอานิ้วไปถูเลย
ถูกับต้นตะเคียน ขอโชคขอลาบเงี้ยเปล่า

นิ้วโป้งไงคือเวลาจะสแกนเขาจะให้เราเตรียมไว้สองนิ้วถูกไหม

อ่าใช่ดิฉันเป็นจริงนะนิ้วชี้บางทีอย่างนี้ อืม
ให้ลองใหม่ตลอดเลยก็ลองเปลี่ยนเป็นนิ้วโป้ง เป็นไง
นิ้วโป้งใครก็ไม่รู้นะสแกนไปแล้ว
ยังไงก็ลองตรวจสอบดูทั้งตัวอุปกรณ์ทั้งความสะอาดของมือเรานะ
แต่ถ้าว่าท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจจริงอย่าไปสแกนนิ้วค่ะ
ไปหาผู้ที่ปรึกษาได้พูดคุยสบายใจหายห่วง
ทำไมสแกนนิ้วขาดงานนะอันนี้ท้อกว่าเดิมอีกนะ